ช่วงนี้เราจับตามองโครงการของรัฐในการกระตุ้นเศรษฐกิจหน่อยนะฮะ
โดยเฉพาะโครงการที่มันเข้าถึงประชาชนไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งก็ตาม
หรือว่าโครงการเพิ่มค่าครองชีพในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมาเป็นมติครม.แล้ว
หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการเพิ่มค่าครองชีพในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพิ่มให้อีกคนละห้าร้อยบาทเป็นเวลาสามเดือนแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเช็คเลยนะ
เพราะว่าเงินโอนเข้าบัญชีแล้วนะครับ
เนื่องจากคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าที่เรียกกันว่าบัตรคนจน
ก็อยากได้รับสิทธิต่างในการที่จะได้รับค่าคลองชีพ
ตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะครับ
ดังนั้นในส่วนของคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือว่าบัตรคนจนนะฮะเพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์นำไปใช้จ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค
จำนวน ห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ต้องฟังให้ดีๆฮะแค่ สาม เดือนนะครับ ค่ะ
คือตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่านี่ทางกรมบัญชีกลางเนี่ย
ได้มีการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จำนวนห้าร้อยบาทเป็นงวดแรกไปแล้ว นะครับ ครับ
โดยอย่างนี้ฮะมีสองกลุ่มกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
ปกติได้รับเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามร้อยบาทต่อเดือนใช่ไหม
ก็จะได้เพิ่มเป็นแปดร้อยบาทต่อเดือน
ส่วนกลุ่มที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะฮะ
ปกติได้รับ สองร้อย บาทต่อเดือนก็จะเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน
ดังนั้นเช็คสิทธิ์เช็คบัตรของท่านเลยนะครับ
ส่วนเรื่องของเฟสสองคนละครึ่งเนี่ย
เขากำลังส่งให้คณะกรรมการในการพิจารณาอยู่นะ
จะมีการพิจารณาต้นเดือนธันวาคมแล้วก็ จะมีการประชุมครม.ออกมาเป็นมติอีกครั้งนะฮะ
ก็ต้องผ่านคอรมอก่อนนะคะ ใช่นะครับ